เอาปีใหม่ก่อนค่ะ ปีใหม่ไปพักผ่อนไหนคะเนี่ย
ไม่ไปจ้ะทำงานจ้ายังว่างอยู่อีกหลายวันนะ

ก็คือเราไปเกาหลีมาแล้วไง
ก็รู้อยู่ว่าปีใหม่คนแย่งกินแย่งเที่ยว
ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าอะงั้นเราไปก่อนละกัน
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็หยุดเยอะก็คือ
ถูกไหมเราก็ไปตั้งแต่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไปเลย

คือเหมือนแบบเรารู้ว่าช่วงปีใหม่
มันเป็นช่วงที่คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศจริงๆอะอ่าอ่า

เพราะฉะนั้นเราจะไปแย่งกับเขาทำไมแล้วก็ให้เขาเที่ยวให้เต็มที่

โอ้โหมันเป็นความโชคดีของเรากับ ของลูกมาก ไปนู่นมานี่
ใช่หลายคนบอกอุ๊ยเอาน้องมาทำงานเหนื่อยบ้างวะ

เพราะว่าหนึ่งเลยคือการทำงานของแพทย์มันไม่ได้หนักหน่วง
มันไม่ได้เป็นการที่เอาลูกไปนั่งที่ออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้
แต่การทำงานของแพทย์คือการไปเที่ยว
อย่างทำรายการกับคุณโอ๊ตปราโมทอย่างนี้
ก็คือคุณคุณหมีคุณพ่อหมีก็คือคุณโอ๊ต
ใช่แล้วก็เราก็ได้ทำงานเพราะฉะนั้น มันเหนื่อยตรงไหนอะ
มันมีแต่ความสุขอย่างเงี้ยวันว่างของเรา
จริงเราก็พาลูกเที่ยวอยู่ดีก็ไม่ได้พาลูกอยู่บ้านหรอก
ลูกก็มีไปเรียนเสริมทักษะบ้าง มีไปเรียนยิมบ้างอย่างเงี้ย
อืม ค่ะและกับคุณโอ๊ตนี่แหละเป็นข่าวขึ้นมา
เพชรว่าน่าจะเป็นเพราะเคมีที่มันเข้ากัน
แล้วประจวบกับน้องก็แบบเรื่องราวต่างมากมาย
แล้วก็ ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแพทกับพี่โอรู้จักกันมานานแล้ว แบบเพิ่งโสดอะไรของนาง
แล้วประจวบกับที่อย่างที่บอกคือ คือด้วยความที่ สามคนอะ
พี่โอ๊ตแพทเลส บางคนไปดูแล้วก็ไปอินเหมือนแบบ
พ่อแม่ลูก อ๋อประมาณอย่างนั้นเข้าใจไหมคนก็เลยเหมือนแบบไป
เริ่มไปเชียร์ในคอมเมนต์ในคลิปในในช่องของพี่โอ๊ต

เฮ้ยเรื่องราวยังไงคุณโอ๊ตปราโมทอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดคนในวงการเองอะบางคนพี่อ้นสี่พันอย่างเงี้ย

เราก็บอกว่าคุณออนนะคุณโอ๊ตไง
คุณหมอก็ใช่แต่ว่านางดูแบบเอ็นดูลูกเธอไง
เราก็บอกว่าคุณอ้นคะ สงสงสารสังคมไม่เอาค่ะ
คือเราก็มองหน้ากับพี่โอ๊ตแล้วบอกมันเป็นไปไม่ได้เลย
คือเรารู้จักกันรักกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน
แต่คือลอกงานเราไม่เคยไลน์หากันไม่เคยคุยกันนะ
เราเราไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ว่าเวลาทำงานอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบเคมีมันตรงกันอะ
เหมือนเหมือนพี่โอ๊ตทำเรารับเราส่งกันแล้วก็เป็นสไตล์ทำงานแบบเหมือนไม่ทำ
อยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ

เดตปีหน้าค่ะคุณแพทย์มีอะไรบ้างคะผลงาน

งานแสดงปีหน้ามี on air สองเรื่อง
มีบ่วงนฤมิต นะคะกับพี่แมทแล้วก็มีทองเอกหมอยาท่าฉลงเป็นเพื่อนพี่คิม อ่า

สองเรื่องนะคะ แล้วก็ยังเหมือนเดิม
มีพิธีกรก็อาจจะมีเพิ่มบ้างบางรายการให้เห็นกันนะคะ
แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนเดิม